คุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติ
เขาชะเมาเขาวง
ป่าพื้นนี้ต้องบอกว่ามีพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่เหมือนกัน
ครอบคลุมพื้นที่ที่อำเภอแกลง
แล้วก็กิ่งอำเภอเขาชะเมาที่ระยองนะครับ
รวมทั้งไปครอบคลุมของพื้นที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะครับ
พื้นที่นี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในพื้นที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าป่านี้เป็นป่าดงดิบที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก
แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของลำทานหลายสายของจังหวัดบรยอง
แต่ว่าด้วยความที่ป่านั้นอุดมสมบูรณ์มีแหล่งน้ำทำให้สัตว์ป่าค่อนข้างจะชุกชุม
มาดูที่เรื่องของลักษณะภูมิประเทศกันเลยคุณผู้ชม
ลักษณะภูมิประเทศของอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงนั้น
ต้องบอกว่าลักษณะนั้นเป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อนกันไปลดหลั่นกันไปนะครับ
เทือกเขาสูงสุดคือยอดเขาชะเมาคุณผู้ชมครับ
เขาชะเมานั้นมีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งพัน กับ ยี่สิบสี่ เมตร
ถึงแม้มียอดเขาสูงแต่ว่าด้านรอบนอกนั้นจะเป็นพื้นที่ลาบครับ
ชาวบ้านจะมีการเข้าไปทำการเกษตรกัน
แต่ว่าตรงกลางสุดของพื้นที่ป่านั้นกลายเป็นหลุมยุบคุณผู้ชม
ยุบหลุมนี้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง ศูนย์จุดห้า กิโลเมตรนะครับ
หลุมยุบนั้นจะเป็นป่าที่ค่อนข้างทึบแล้วก็มีความชื้นค่อนข้างสูงเหมือนกัน
นี่คือเรื่องของลักษณะภูมิประเทศ
มาดูกันต่อที่เรื่องของลักษณะภูมิอากาศกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรครับ
อากาศในพื้นที่ก็ค่อนข้างจะแปรปรวนเหมือนกันนะครับ
เรื่องของลักษณะภูมิอากาศบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงนั้น
ต้องบอกว่าตั้งอยู่ภายใต้อิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ฤดูฝนเนี่ยระหว่างพฤษภาคมไปถึงตุลาคมนะครับ
จะมีฝนตกชุกมีความชื้นสูงปริมาณน้ำฝนเนี่ย
เฉลี่ยปีละ สองพันเก้าร้อย มิลลิเมตรนะครับ
และระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์อากาศจะเย็นสบายท้องฟ้าโปร่ง
และฤดูร้อนระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายนอุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่

จากสภาพของภูมิประเทศของเขาชะเมาที่เป็นเทือกเขาสูงชัน
ปริมาณน้ำฝนค่อนข้างมากประกอบกับพื้นที่อยู่ใกล้กับทะเล
จึงทำให้พืชพันธุ์ที่ปรากฏส่วนใหญ่นั้นเป็นป่าดิบชื้นครับ
มีป่าดิบแร้งกระจายด้านทิศตะวันตกของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้
ที่สูงขึ้นจะไปปรากฏเป็นสังคมของป่าดิบเขา
และบริเวณบางส่วนในเขานะครับก็จะเป็นลักษณะของป่าเขาหินปูน
ป่าดิบชื้นแล้วก็ป่าดิบแรงนะครับ
ในขณะที่อดีตนะครับอดีตนักบินเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบก
บอกว่าสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนั้นในช่วงของหน้าฝนเนี่ยอากาศจะปิดเร็วมากท้องฟ้าปิดเร็วมากๆครับเพราะว่ามีหุบเขาแล้วก็ป่าดิบชื้น ซึ่งจะเป็นอัน
ที่สุดก็คือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ต้องเจอกับอากาศที่มีลักษณะดาวดราฟ

โดยเฉพาะบริเวณช่องเขาถ้าเกิดว่าบินผ่านไปแล้ว
ไปเจอกับสภาพอากาศลมกดแบบนี้
ก็จะทำให้เฮลิคอปเตอร์นั้นมีโอกาสประสบอุบัติเหตุได้สูงมาก
หรือถ้าเกิดว่าอากาศปิดแบบฉับพลัน
จะทำให้นักบินเกิดอาการหลงฟ้านั่นเอง
แล้วก็บอกว่าไม่สามารถบังคับทิศทางของการบินได้
เฮลิคอปเตอร์ลำนั้นไม่มีระบบเรด้าตรวจสอบสภาพอากาศ
ก็มีโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุได้สูงเช่นเดียวกันครับ